ในช่วงที่โควิดสิบเก้ามันยังระบาดอยู่ในเวลานี้
อาชีพได้รับผลกระทบหมดไม่ว่าจะมากหรือจะน้อยแตกต่างกันไป
อย่างอาชีพที่ต้องทำการแสดงอย่างคณะลิเกหรือว่าหมอลำเขาก็ได้รับผลกระทบ
ไปดูการพลิกวิกฤตของคณะคณะนี้นะครับที่เขาน่ะช่วยกันสร้างรายได้ผ่านออนไลน์ครับ
เสียงเจ๋วแจ๋วมาตามคืน รัฐบาลประกาศข่าว
แถลงการได้ลองเป่าเป็นโควิด

เห็นกันนี่เขาออกมาสร้างความบัน

อันนี้คืออันนี้คืออ่านข่าวหรือร้องอะไร

เอาเดี๋ยวฟังจังหวะด้วย

เอาเป็นจังหวะที่ผมอ่านปกติแล้วกัน

คือเขามาเปิดไลฟ์สดสร้างความบันเทิงผ่านหน้าจอ

ที่เห็นอยู่นี่คือคุณพักดีพลล้ำ
หัวหน้าคณะระเบียบวาธศิลป์

ใช่แล้วล่ะครับเขากำลังไลฟ์สดสร้างความบันเทิง
ให้กับคุณผู้ชมภายในบ้านพักคณะหมอลำ
ระเบียบวัฒนศิลป์ตำบลสาวถีจังหวัดขอนแก่น
คุณพักดีบอกว่าเหตุการณ์การแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
นี่นะครับ ทำให้ทางคณะได้รับผลกระทบเป็นอย่างมาก อ้วน จริง
คือสมาชิกในวงตั้งแต่ศิลปินหมอลำแดนเซอร์
ไปจนกระทั่งตัวประกอบและเด็กในวงทั้งหมดกว่าสามร้อยชีวิต ค่ะ
โอ้โหได้รับผลกระทบเยอะจริง
แต่ก็มีบางส่วนที่ยังพักอาศัยอยู่ที่บ้านพักของทางคณะ
แล้วก็ต้องสู้ต่อก็ต้องเลี้ยงดูกันต่อไป
ตัวเขาเองคุณพักดีเลยคิดหารายได้มาเลี้ยงคนในวงด้วยการไลฟ์สดครับ
ปรากฏว่าโอ้พอ เริ่ม ไลฟ์เท่านั้นแหละ ได้รับผลตอบรับดี เกิน คาด จึง ได้มี มตินี้ ถือว่าเป็น ข่าวดี ยัง ไง
แฟนคลับไงคุณชิสา แฟนคลับจำนวนมากแห่มาให้กำลังใจ ค่ะ
สนับสนุน ซื้อ พวงมาลัยผ่านีออนไลน์ ให้ครับน้อง ใบตอง เพิ่นได้จัด วัคซนเพื่อป้องกันพิษ หาย

ก็สร้างรายได้ให้กับทางคณะโอ้โหเขาบอกว่าก็ช่วยได้เยอะอยู่เหมือนกันนะ
เงินส่วนหนึ่งอันนี้ต้องชื่นชมจริง
ทางคณะเขาบอกแบบนี้ว่าเงินส่วนหนึ่ง
เขาจะเอาไปแบ่งซื้อของบริจาคให้กับบุคลากรทางการแพทย์
และโรงพยาบาลสิรินทร เขามีภาพมายืนยัน ให้ได้ดูกันด้วย นี่ไง ชมเลย

ซื้ออะไรบ้างอะหน้ากากอนามัยเจลแอลกอฮอล์
ข้าวของเครื่องใช้ข้าวของเครื่องใช้นี่จำเป็นนะ
และอาหารเครื่องดื่ม แล้วก็หวังไงหวังว่าโควิด

แล้วพวกเราจะกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติเหมือนเดิม
เป็นกำลังใจให้กันและกันให้ดูเรื่องราวดีแบบนี้
เผื่อผู้ประกอบการหรือใครหลายคนที่ได้รับผลกระทบ
จะลองคิดพลิกวิกฤตเป็นโอกาส

ไม่ว่าเจอวิกฤตอะไรก็ต้องผ่านไปให้ได้นะคะ